พื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองและจังหวัดฉะเชิงเทรา
ถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
รองรับการเข้ามาลงทุนของกลุ่มทุนข้ามชาติ
สิ่งสำคัญที่จะช่วยดึงดูดนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก
โครงสร้างพื้นฐานที่สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งทางถนน ทางราง ทางอากาศและทางน้ำ
ในส่วนของทางรางนอกจากรถไฟทางคู่แล้ว
โครงการลงทุนที่น่าจับตาคือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา งบประมาณรวมกว่า สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
จึงได้เปิดซองที่สี่ในส่วนของข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อเจรจาต่อรอง
เพราะการลงทุนระบบรางไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจและความชำนาญเดิมที่ทำอยู่
เจ้าสัวธนินเจียรวนนท์ให้คำตอบชัดเจนว่า
ที่จะทำให้กรุงเทพมหานครใหญ่ขึ้นสามเท่า
และความเจริญจะมากขึ้น สิบ เท่าด้วยการเชื่อมโยง

รวมถึงต่างชาติอย่างจีนญี่ปุ่นเยอรมัน
ประสบการณ์ในการบริหารจัดการรถไฟฟ้ามากว่า ยี่สิบ ปี

กลุ่มทุนทั้งสองรายถือเป็นคู่แข่งขันที่น่าสนใจมาก
และไม่ว่าใครจะชนะก็จะมีคะแนนไม่ห่างกัน

อยู่ที่ว่าใครใช้เงินในกระเป๋ารัฐน้อยที่สุด

รัฐจะได้ผลประโยชน์กลับมามีมูลค่ามากที่สุด
สำหรับรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
มีความสำคัญในการพัฒนาด้านต่าง
เช่น ยกระดับสนามบินอุตภาวเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่ สาม
เชื่อมกับกรุงเทพได้ใน สี่สิบห้า นาที

มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ เจ็ดแสนล้านบาท
ใครจะปิดดีลนี้ได้ยังต้องรอการพิจารณาในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้
หรือเรียกอีกกลุ่มเข้ามาเจรจาแทน
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
กำหนดการยังเป็นไปตามกรอบเดิม
คือสามารถลงนามในสัญญาภายในเดือนมีนาคมนี้